ตัวตัวผมเองกับตัวแม่เขาก็ค่อนข้างจะแบบเขาเรียกอะไรอะก็อยู่ในวงการ
นะฮะทีเนี้ยแน่นอนพอเรามีลูกออกมาเนี่ยก็ก็ต้อง
นะฮะที่เขาก็เอ็นดูแล้วก็รักในตัวมายูอะไรอย่างเงี้ยเราก็เหมือนแบบ
คิดว่าตรงนี้มันก็เป็นอีกมุมหนึ่ง
ซึ่งแบบก็ให้เขาได้มาดีกว่าอยู่ที่บ้านอะ
คือพี่ก็ต้องทำงานอะไรอย่างเงี้ยเออเมย์ก็ต้องทำงานอย่างเงี้เขาจะอยู่ที่บ้านกับพี่เลี้ยง

จริงแล้วคือวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะเป็นวันครอบครัว
ใช่ไหมฮะ แต่เราต้องมาทำงานเราก็เลยเอางั้นเอามายูมาด้วยแล้วกัน

มันก็เลยเหมือนกับเป็นผลพลอยได้อย่างหนึ่งที่

พอน้องมาแจมแล้วเป็นไงบ้างคะพอไหวไหม ไม่ไหว
ปวดหัวมากเลยคือมันมีความกังวลมีความพวง
เพราะตอนแรกคิดว่าเขาจะอยู่ใกล้เราได้
ให้เขานั่งอยู่เก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาไม่นั่งไง
เขาเห็นเพื่อนเห็นแบบมีเด็กมามีของเล่นมี
เขาก็อยากจะเดินอยากจะอะไรอย่างนี้
แล้วเราก็พอดำเนินรายการอ้าวมันมีสเต็ปของเวทีอีก
ก็จะล้มหรือเปล่าจะคว่ำไหมจะอะไร
เพราะคราวที่แล้วตอนที่มาซ้อมทีนึงเนี่ย
เขาเดินเวทีนี้เลยเดินเดินแล้วก็มาดูกันเนี่ยนะ
ว่าจะเอามุมไหนตรงไหนแบบจะเสริมฉากยังไงอะไรอย่างนี้

เขาเดินเดินเนี่ยเขาเหมือนแบบเราก็เผลอ
เขาก็โดดไอ้ตรงตรงเนี้ยตรงขอบ
ปึ้งลงมาเนี่ยเขาล้มหงายหลังไป
แล้วก็หัวไปฟาดตรงตรงขอบนั่นปักเข้าไปอย่างเงี้ย
ร้องอะไรอย่างเงี้ยก็เลยก็เลยตั้งแต่วันนั้นก็เลยกังวลไงว่า
ว่าแบบเอ๊ะจะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย แต่เห็นคุณ ได้มีการซ้อมอะไรอย่างเงี้ยกับน้องหรือแบบพี่เมย์ช่วยกล่อมอะไรอย่างงี้ก่อนไหมครับพี่ เอ่อก็เขาเขาก็จะพูดกันอยู่ที่
บ้านอยู่แล้วนะครับว่าเวลาดูดาวินชีอะไรอย่างเงี้ยของผู้ใหญ่ก็จะดาวินชีดาวินชีอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นเป็นเหมือนแบบเขาก็จะติดปากดาวินชีอะไรอย่างเงี้ยฮะอย่างเวลาอ่านเมื่อกี้ก็เห็นพี่เมย์ต้องแบบตามมาดูน้องอะไรอย่างเงี้ยด้วย ใช่ฮะเขาก็จะตามมาดูว่าว่า
ตามมาดูความเรียบร้อยว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเขายังแบบมีแอบห่วงไหมหรือว่าต้องมีพี่เมย์อยู่ตลอดตัวน้อง อ๋อเมย์เอ่อมายูเขาจะติดเมย์อะครับคือคือเมย์เขาเลยต้องแบบตามมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก่อนหน้านั้นเห็นแบบพี่หนุ่มหนักใจเรื่องที่น้องแบบเอาแต่ใจตอนนี้
ทุกวันนี้ก็หนักใจไม่ใช่แต่ก่อน

คือเขาเป็น

คือเขาเป็นคนที่แบบ ไม่รู้

จะกรี๊ดกรี๊ดแบบอย่างเมื่อกี้เห็นไหม
คือแบบเราอุ้มอยู่อย่างเงี้ยเขาจะกัดมาอย่างเงี้ย

เขาจะงอนว่าเราไปว่าเขาแต่คนอื่นว่าไม่เป็นไรนะ

แต่ถ้าเกิดพี่ว่าเนี่ยว่ามายูห้ามทำอันนี้นะ

จะงอนจะแบบร้องจะแบบอย่างเงี้ยทิ้งตัวอะไรอย่างเงี้ยตลอด ฮะ อะไรนะฮะ มันจัดการไม่ได้ก็ต้องบอกเขาอย่างเมื่อกี้ อย่างนี้คุณพ่อคุณแม่จัดการเรื่องนี้ยัง ไงพี่ จัดการกับการงอนของ
ว่าเออมาอยู่มาอะไรอย่างเงี้ยนั่น คือจริงๆแล้วธรรมดาถ้า

คือ คุณพ่อคุณแม่หนักใจไหม ไม่ฮะคือ
คือคือถ้าเขาทิ้งตัวร้องไห้งอแง

แล้วแต่ เดี๋ยวเขาจะหายเองคือ
คือพี่จะไม่ค่อยชอบไปโอไปอะไรอย่างนี้

ทำไมไม่รักลูกเลยวะอะไรอย่างเงี้ยก็ทำทำ

เพราะว่าเออคือคือเหมือนเขาจะได้แบบ

สามขวบกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่หลายคนบอกเดี๋ยวไปโรงเรียนเดี๋ยวเขาจะดีขึ้นเอง
ตอนนี้ก็เริ่มแบบน้องไปโรงเรียน

ได้เจอสังคมได้เจอคนเพื่อนบ้าง
เพราะว่ามาอยู่อยู่ที่บ้านไม่มีใครไง

เพราะฉะนั้นบางทีอาการเอามายูไปด้วย
ก็กลัวลูกจะลำบากเลยไม่ค่อยได้พาไปด้วย

แต่ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มปรับเปลี่ยนพฤติกรรม

ไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ย สองคนนี้พี่หนุ่มกับพี่เมย์ใครฟังน้องแบบอยู่หมัดมากที่สุดน้องฟังมากที่สุด คือคือ ก็พี่พี่ก็จะพี่ก็จะดุนะ
พี่ก็จะดุเขาอะไรอย่างเงี้ย
เขาน่าจะฟังพี่เหมือนกันนะ อย่างอย่างเวลาไปโรงเรียนเห็นน้องค่อนข้างติดพี่เมย์มากแบบร้องจะต้องคุณแม่ ใช่

สมมุติห้ามคนอื่นเปิดจะสมมุติของหล่นอย่างเงี้ยจะเก็บทิ้งขยะก็ไม่ได้
ต้องให้แม่เขาเก็บทิ้งคนอื่นห้ามแตะของอะไรอย่างนี้
ไม่ตามนะเมย์ก็ไม่ตามนะก็ถึงได้บอกนี่ว่า
คือกลัวมากเวลาพาลูกแล้วคนอื่นเห็นอย่างนี้
แล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ยเลี้ยงลูกตามใจหรือเปล่า
คุณหมอบอกนี่คุณเลี้ยงลูกตามใจไหมใช่ไหมถึงได้เป็นอย่างนี้บอกผมผมสาบานไม่มีจริงๆมันเป็นอย่างนี้เอง
คือมายูเป็นอย่างนี้จริงๆ เรามีต้องปรึกษาแบบอะไร หาหาหาจิตแพทย์เลย พี่พาไปหาจิตแพทย์เลย
สุดท้ายหมอบอกไม่คุณต้องเป็นคนหา
ลูกน่ะไม่เป็นคุณน่ะเป็น
คุยแล้วฮะหมอก็แบบไม่มีอะไรหรอก
คือในวัยของเด็กที่อายุเท่านี้อะไรอย่างนี้

อย่างเราอย่างเราเห็นน้องปีใหม่ลูกคุณแอฟอย่างนี้
เก่งมากเลยแบบพูดเก่งนู่นนี่นั่น
ใช้ตะเกียบได้หันมาดูมายูอ้าว

มันพูดอะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยอืม

แล้วก็พยายามแบบดูแลเขาแบบ

ก็จะบอกว่าขอพูดเป็นคำนะลูกไม่เข้าใจป๊าฟังไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ย
ดื้อ ค่อนข้างจะวิตกเกี่ยวกับพฤติกรรมของน้องมายูที่มันเปลี่ยนไปเรื่อย เป็นเป็นเป็นก็

แล้วอย่างคุณครูที่โรงเรียนว่าไงบ้างอะคะพี่หนุ่ม
ก็คุณครูเขาก็ไม่ว่าอะไรเขาก็จะบอกว่ามันเป็นวัยของเด็กอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าเดี๋ยวพอตอนนี้คือ
ตอนที่ไปเรียนเนี่ยเมย์เขาต้องไปอยู่ด้วยเพราะว่ามันอยู่ในช่วงเตรียมนะฮะ
แต่พออีกน่าจะสักสองเดือนข้างหน้าเนี่ยเขาจะต้องไปอยู่คนเดียวแล้ว
ไปอยู่กับเพื่อนแล้วคือจะไม่มีพ่อแม่ไปอยู่ด้วยแล้ว
พี่เมย์ไปอยู่ด้วยแล้วก็มีอยู่กับเพื่อนๆครูคิงอะเขาเข้ากับเพื่อนได้ดีไหม
ก็โอเคนะฮะก็เป็นธรรมดาของเด็กก็ชอบชอบแย่งของชอบ
แต่เขาจะแปลกตรงที่ว่าสมมุติเขามีการนั่งวงร้องเพลงด้วยกัน
ครูนั่งอยู่ตรงกลางอย่างเงี้ยมายูจะไม่นั่งมายูจะเดินไปไหนเขาไม่รู้
แต่ว่าเวลาที่แบบคนอื่นไม่นั่งตัวเองอยู่จะมานั่งอะไรอย่างนี้
จะเป็นอะไรอย่างนั้น คุณพ่อคุณแม่ปรับตัวหรือยังคะลูกจะต้องห่างไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย
ก็เนี่ยก็กลัวเหมือนกันนะฮะก็กังวลเหมือนกัน
แต่มันก็ต้องเป็นไปตาม คันลองของมันที่เด็กจะต้องไปโรงเรียนอะไรอย่างนี้

มันก็ไม่ได้มีการเซอร์ไพรส์อะไรกันนะฮะ
คือเขาก็แค่เลี้ยงวันเกิดแค่นั้นเอง
มีของมีของขวัญไหมคะ ก็ก็ก็
ก็มีนะฮะแต่ว่าก็คงไม่ได้ไปบอกอะไรใครอะไรอย่างนี้ครับ

ล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ไม่มีอะฮะ

ใช่ใช่ใช่ครับเขาก็ไปกันแล้วพี่ก็ไปรับมาอยู่
อืมไม่นะมันคือมันเหมือนแบบมันมันเราเราเขาเรียกมัน มันอยู่
กันเป็นแบบจนมันไม่ต้องถึงขั้นนั้นแล้วอะเออมันมันไม่ใช่อย่างนั้น
เรื่องอะไรอะ อ๋อคงดีใจแล้วแหมใครได้ของก็ต้องดีใจแล้ว ของขวัญ

มีชิ้น
ได้นะโอเคครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ